คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะอายุแค่ยี่สิบหกนะคะ
เพื่อนบอกว่าแปลกมากคือไปเที่ยวพม่ากันมา

กลับมาปุ๊บน้องผู้หญิงคนนี้เพื่อนบอกมีอาการแปลก
คือเพื่อนเขาสงสัยว่าเหมือนกับโดนของ
หรือว่าถูกผีเข้าผีสิงอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะพอกลับมาเนี่ยจากเป็นคนนิสัยร่าเริง
ชวนพูดชวนคุยกับเพื่อนเป็นคนกลายเป็นเงียบ
นอนอยู่ตาเหลือกนอนอยู่สะดุ้งขึ้นมา
ถามเพื่อนว่าตัวเองชื่ออะไรอย่างนี้ค่ะอ่า
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะน้องผู้หญิงคนนี้
ลิฟต์ไปชั้นสิบหกปีนหน้าต่างแล้วกระโดดลงมา
จากชั้นสิบหกเสียชีวิตนะคะ

ชั้นสิบหกของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวดินแดง
แล้วน้องเขาปีนหน้าต่างกระโดดลงมาด้านล่าง

มริวัลฉุยฉายหรือนาน่าค่ะ

สภาพศพใส่เสื้อยืดสีขาว

นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ถนนในคอนโดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้เพื่อตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนสนิทนะคะ
เพื่อนของน้องนาน่าบอกว่าเหมือนน้องเขาถูกผีเข้า

บางทีนอนก็สะดุ้งลุกขึ้นมาถามว่าตัวเองชื่ออะไร
เพื่อนตกใจเพื่อนกลัวมากแล้วสุดท้ายเนี่ยมากระโดดตึกแบบนี้ค่ะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราตามเรื่องนี้นะคะ
คุณภูริพัฒน์ไปที่แผนกนิติเวศ

พ่อแม่ของน้องนาน่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากจัดการเรื่องเอกสารเรียบร้อย

แล้วก็เคลื่อนร่างออกมาขึ้นรถกู้ภัย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องน้ำ
เป็นเพื่อนสนิทของน้องนาน่าผู้เสียชีวิต

น้องน้ำเล่าให้ฟังว่าปกติ

แต่หลังจากนาน่าไปพม่าสองวัน

ไม่สูงสิงกับเพื่อนเหมือนเมื่อก่อน

แล้วก็ล้มกลับไปนอนทำตาเหลือกแล้วก็หอบด้วยค่ะ

ช่วงกลางคืนของคืนวันที่สองเมษายน

เพื่อนก็สงสัยว่าทำไมยืนปัสสาวะ

ก็เลยมองว่าเอ๊ะโดนคุณสัยหรือเปล่า

หลังจากนั้นสุดท้ายเนี่ยนาน่าก็ขึ้นไปชั้นสิบหก
กระโดดลงมาแล้วเพื่อนบอกว่า

โหยหวนเหมือนเจ็บปวดระหว่างกระโดดด้วย
ก็คุยเหมือน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พอหลังมาสายสายเขาเข้าห้องน้ำไปใช่ไหมคะก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บเขาเดินออกมาก็ถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าหัวเขาแตก เลือดออกอย่างเงี้ยก็ถามบอกว่าไม่มีหัวไม่ได้แตกเลยเขาบอกว่าหูเขาดับตัวชา
อย่างเงี้ยบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วเขาเป็นคนล่าเริง
แจ่มใสอะค่ะ ใช่คืออาการเขาเปลี่ยนไปก็คือเขากลับมา พอกลับมาจากพม่าแล้ว
ถึงห้องเขาไม่พูดคุยกับใครเลยเขานั่งกดเล่นโทรศัพท์ อืมใช่แล้วก็พอตกประมาณ
ตีหนึ่งเขานอนอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเขาถามว่านี่เขาใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเขารู้สึกตัวว่านี่ไม่ใช่ตัวเขาแล้วเอ่อ
ตีสาม นอนอยู่ข้างเขาเขาก็ทำตาเหลือกใส่หอบอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือ
ไปเอาน้ำมนต์ที่ห้วยขวางมาให้เขาเขาก็กินไปสองแก้ว
อีกสักพักเขาไปยืนอยู่ในห้องน้ำยืนส่องกระจกแล้วพอเปิดประตูเข้าไป
เขาก็ยืนฉี่เหมือนเขาไม่รู้สึกตัว ใช่ค่ะ อืมเนี่ยก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากเพื่อนสนิทนะคะ
ที่อยู่ในห้องเดียวกันกับน้องนาน่าผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าน้ำเขาไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะ
เขาไม่ได้ไป ใช่ เพียงแต่ว่าอยู่ห้องเดียวกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาไปเที่ยวเนี่ย
ไปเจออะไรไปทำอะไรเนาะครับน้องน้ำก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าการที่นาน่ากระโดดตึกฆ่าตัวตาย
เชื่อว่าไม่ใช่ตัวของนาน่าแน่เพราะนาน่าไม่เคยมีปัญหาชีวิต
ไม่เคยมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ต้องมาคิดสั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายอะค่ะ
เพื่อนก็เลยเชื่อว่าน่าจะมาจากสิ่งลี้ลับบางอย่าง
คิดว่าไม่ใช่ตัวเขาอะค่ะ ไม่ใช่ตัวเขามาทำไมแน่เพราะเขาเป็นคนโอเค ใช่แล้วจากที่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คือคือเขาตัดสินใจแบบเร็วมากค่ะ คือกระโดดลงไปเลย
ที่ผ่านมาน้องไม่ได้เคยมีปัญหา ไม่มีค่ะ
ซึ่งศพของนาน่าญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศล
และประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ครับ
ตำรวจก็ยังรอผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
ก่อนที่จะมีการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ผลชนะสูตรก็จะเป็นเรื่องของลักษณะร่างกาย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้เราไม่รู้ว่าในจิตใจของน้องเนี่ย
คิดอะไรอยู่หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืมซึ่ง
เพื่อนเองที่เห็นจากอาการข้างนอก
แล้วบอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนไม่เคยมีลักษณะอะไรแบบเนี้ย ค่ะ
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคิดอะไรอยู่ในใจอยู่เหมือนกันไง
ก็ไม่รู้อาจจะต้องคุยกับทางครอบครัวเพิ่มเติม
ว่าจริงแล้วอาจจะเครียดอะไรไหมหรือมีปัญหาอะไรไหมด้วยนะคะ